ขณะที่ดูหนังที่ตัวเองแสดงที่โรงภาพยนตร์
ซึ่งปรากฏว่าอันนี้นึกออกมาเป็นเล่นหนัง

ถ่าย ไม่ได้ อันนี้ผิด กฎหมายนะอันนี้ก็ผิดกฎหมายเลยลูกค้า
ก่อนจะออกมาชี้แจงว่าก่อนอื่นลิลลี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ตอนนั้นแค่ตื่นเต้น เห็นตัวเองเห็นตัวเองอยู่บนจอไง มันก็อยู่ที่ต่างกรรมต่างวา
อันนี้มันก็คงเด็กมันไม่ได้ตั้งใจจะไปอัดคลิป
ไม่ได้เอามาขายมาเขยอะไรหรอกแต่ว่า ไม่ได้หรอกแต่ไม่หรอก
เวลามึงผิด เวลา ตอนนี้ด้วยตอนนี้เอาจริงๆนะ ตอนนี้ด้วย ไงล่ะ
อย่างที่พูดเสมอว่า ทำอะไรก็ผิด หายใจยังผิด โดนขุดนะแม่เนาะ โอนเพราะฉะนั้นอะนางก็พรีเซน
แล้วก็ดีใจที่ได้เล่นหนังแค่เห็นตัวเองอยู่ในจอ
กรณีนี้หนูว่าคนที่จะแนะนำน้องเจนี่ได้ดีที่สุดนะคะ
คือคุณแม่ม้าของเรา ต้องทำตัวอย่างไรดีคะคุณแม่ ทำไมคะ
อ๋อเพราะคุณจะกำลังจะบอกว่าม้าทัวร์ลงบ่อยอย่างนี้เหรอ?
ให้เป็นผู้ที่เอ็กซ์เปิดเหรอ ใช่ ฟังไหมล่ะ นิ่งเงียบไว้เลยลูกเอ้ยนิ่งเงียบ
นิ่งเงียบได้ดีที่สุดและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้ามันผิดเนี่ยออกมาขอโทษก็คือ จบ อ่า
ถ้า ถ้ากระแสมันแรงไม่ผิดก็นิ่งไว้ ถ้าไม่ถ้าไม่ผิดนะก็นิ่งไว้
หรือว่าถ้าผิด ก็ต้องขอโทษซะแล้วก็นิ่งเงียบไว้เลย ขอโทษซะ
ก็แค่นั้นเองจบง่ายของอะไรก็แล้วแต่นะ
ถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าตรงไปตรงมาเนี่ยนะมันไม่มีทางที่จะแบบว่าผิดหรอก
อันนี้น่ะ ไอ้ไข่เนี่ยก็ไม่ต้องมาช่วย
เราต้องช่วยตัวเราเอง ไม่หมายถึงถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเขานับถือ ไข่ไม่ช่วยแล้วเหรอ
ก็ตอนที่ฉันสัมภาษณ์น้องน้องเขาบอกอุ้ยไอ้ไข่แบบสุริสุดเดช
แต่ตอนนี้เนี่ยไอ้ไข่ก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้
เราต้องช่วยตัวเราเองก่อนเป็นสัจธรรมที่สุด
คืออะไรที่มันไม่ถูกต้องก็แค่ไขให้มันถูกต้อง
รับผิดไปซะก็คือจบนึกออกมาแล้วก็นิ่งเงียบซะ
แล้วก็ค่อยฟื้นฟูในเรื่องการทำดีต่อไปเรื่อย
ให้เขาเห็นนะว่าเรากลับมาทำดีแล้วก็แค่นั้นเอง
ทุกอย่างมันก็จะจบง่ายที่สุดฉันเองเนี่ยนะ
ฉันไม่ได้ทำผิดนะฉันทำถูกแต่ฉันโดนทัวร์ลงนะ
ฉันยังต้องเงียบเลยอะเธอนึกออกหรือเปล่า เออ ไม่งั้นก็ไม่จบ ไม่งั้นมันจะไม่จบ จะแบบ

เขาก็ด่างเขาไปเรื่อยแหละยิ่งสนุกปากใหญ่เลย

เออแค่นั้นนะนี่ฉันไม่เคยพูดถึงน้องเขาเลยนะ

เคยพูดคุยสัมภาษณ์ในในในสามแซ่บ
แล้วเรามีความรู้สึกเราปราบปลื้มเด็กคนนี้
เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบต่อสู้ชีวิต

คนเราเนี่ยนะเวลามันมันเดินทางมาจนถึงจุดสุดยอดเนี่ย
มันจะต้องแบบมีการแบบว่า เอาเปรียบคนอื่นบ้างก็มี อืม

ให้เขาบ้างก็มีรับเขาบ้างก็มี
มันมีถูกมีผิดมาตลอดเวลามันถึงได้ยืนมาถึงจุดตรงนี้ได้